อาจจะไม่คุ้นตาสำหรับใครหลายๆคนที่เห็นภาพของการศึกษาในอดีตในภาพนี้
ที่มีการใช้กระดานดำให้นักเรียนใช้จดใช้เขียนสำหรับการเรียนการสอนในห้องเรียน
กับการเรียนการสอนปัจจุบันที่มีการนำเอาเทคโนโลยีด้านต่างๆ มาผสมผสานใช้กับการเรียนการสอน
นั่นก็สะท้อนให้เห็นถึงวิวัฒนาการของการศึกษาไทยที่มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
วิวัฒนาการของการจัดการเรียนการสอนได้มีการยกระดับมาอย่างเห็นได้ชัด
ซึ่งในการสัมมนายกระดับคุณภาพการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จัดขึ้นก็เพื่อจะยกระดับคุณภาพการศึกษาทั้งระบบ
เข้าสู่การเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และเตรียมพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
รวมไปถึงการพัฒนาผู้บริหารบุคลากรทางการศึกษา ให้สอดคล้องกับความต้องการของหน่วยงาน
ใช้เทคโนโลยีการสื่อสารผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เพื่อให้เข้าถึงองค์ความรู้ต่างๆ
ซึ่งรูปแบบการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จะมีการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างครูกับนักเรียน
โดยประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่มาช่วยในการสอนทั้งระบบในการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา
ซึ่งก็จะเป็นผลดีต่อกระบวนการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้อย่างทั่วถึง
และไม่เพียงแต่การใช้เทคโนโลยีอย่างเดียวจะทำให้ระบบการศึกษาพัฒนา แต่ความร่วมมือร่วมพลังจากทุกฝ่าย
จำเป็นต้องมีการสร้างวัฒนธรรมการพัฒนาให้เกิดขึ้นในสถานศึกษา และเน้นจุดที่ควรพัฒนาให้อยู่ที่คุณภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญ
โดยผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา ก็ถือเป็นนกลไกหลักสำคัญในการสนับสนุน ส่งเสริมและเป็นผู้นำในการดำเนินงาน